ใหม่ทั้งทีชวนคุณผู้ชมไปลองเล่นเต้นลำกับพี่ชมพู่ก่อนบ่ายกันดีกว่านะคะ
บ้านนี้เขามีสีสันใช่เล่นนะคะต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีทองของเธอจริงค่ะ
เพราะว่าอะไรงานแน่นมากคุณผู้ชมนะ
ครอบครัวก็ดีลูกก็น่ารักงานรุมไม่หยุดค่ะ
สาวชมพู่เองแพลนไว้ด้วยว่าหลังจากหมดช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะ
ก็จะกระเตงลูกชายสองคนอุ้ยวัยกำลังน่ารักเลยค่ะ
ไปรับลมเย็นที่เวียดนามก่อนจะลัดฟ้าไปเยี่ยมเพื่อนที่ออสเตรเลีย
ว้าวงานนี้ชมพู่ก่อนบ่ายบอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
พี่มันไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยอะไรนะเพราะว่านานทีปีหนนานทีจะมีครั้ง
แล้วพอกลับมาเนี่ยก็พร้อมจะลุยงานแบบรัวยาวโกยเงินเลี้ยงลูกเหมือนเดิมจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่สวัสดี
วันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านลื่นลม
เราฉีกเมอริดี้ไปปีหน้าปีหน้า
ปีนี้ก็มีแพลนอยากไปแบบเริ่มต้นเอาเด็กไปได้ใกล้ก่อน
เวียดนามไปเอาอากาศเย็นอะไรอย่างนี้
แล้วก็ปลายปีอาจจะอยากแบบพาเด็กไปออสเตรเลีย
พอดีมีเพื่อนย้ายไปแบบปักหลักที่นั่นเหมือนกัน
แล้วเราก็แบบว่าอยากพาเด็กไปดูแบบป้าโลมา
เพราะว่าเขาอยู่นอกเมืองไงไม่ได้อยู่ในเมือง
ก็แพลนเอาไว้นะแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะเป็นอย่างไร

คิวว่างยังมียังจ้างได้ค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้มัน
นี่เข้ากระเป๋าเราตุงตุ้ง เนื้อร้องกับทำนองไม่ได้ไปด้วยกันเลย

คิดว่านายจ้างคงจะเห็นภาพตรงนี้